คุณผู้ชมครับการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์
เนื่องจากว่าสามารถลดต้นทุนลดเวลาในการประกอบธุรกิจได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญครับทำให้ง่ายต่อการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณจดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ออกแบบการใช้งานเพื่อตอบโจทย์เจ้าของธุรกิจ
ที่ต้องการประหยัดเวลาในการบริหารจัดการ
เหมาะกับธุรกิจรายย่อยที่ทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำ
เพียงแค่กรอกรหัสที่ทางธนาคารให้มา
ก็สามารถเข้าใช้งานผ่านอุปกรณ์ไอทีใกล้ตัว
สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่พกพาสะดวก
ระบบมันถูกวางให้สามารถจะใช้ในภาษาสมัยใหม่
คือว่าเรียนรู้และใช้งานได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ

แต่ต้องยอมรับว่า เราก็มีบริการให้คำแนะนำ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากในการทำความเข้าใจ
แล้วก็มีเรื่องคลาสในการในการสอนให้ความรู้ต่างๆ
นะครับรวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือที่จะสามารถจะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างง่าย
เช่นการโอนเงินรับชำระสินค้าจ่ายเงินเดือน
ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพมองว่า
เนื่องจากกิจการส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการกลุ่มเล็ก

เพื่อลดขั้นตอนและลดเวลาการทำงานให้มากที่สุด
ที่เราวุ่นวายกับเรื่องการนำเสนอสินค้าและบริการต่างๆ
เพื่อตอบโจทย์เรื่องเล็กๆต่างเนี่ย
ก็ทำให้การบริหารจัดการต้นทุนทำได้ดีขึ้น
ลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นกิจการที่ใหญ่ขึ้นมา
เราต้องไปจ้างคนคนหนึ่งเพื่อทำบัญชี
จ่ายเงินเดือนพนักงานรับเงินต่างๆเข้า

มันก็ผลดีก็คือว่าเราก็ประหยัดต้นทุนในการบริหารจัดการ
และที่สำคัญคือได้เวลากลับมาในการทำเรื่องต่างพวกนี้ได้มากขึ้น
คือผู้ประกอบการจะสามารถขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
เพราะระบบจะบันทึกการใช้งานเส้นทางเงินเข้าออก
และกระแสเงินสดที่ผ่านเข้าออกบัญชี
ทำให้ธนาคารใช้ข้อมูลตรงนี้พิจารณาการอนุมัติสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
ณวันนี้เราอาจจะไม่มีแหล่งทุนนะครับ
คุณสมบัติในการขอสินเชื่อจากธนาคารอาจจะยังไม่พร้อมต้องใช้เวลา
แต่การเริ่มใช้บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
จะทำให้เราสามารถจะเห็นเรื่องเส้นทางของเงินเข้าเงินออกต่างๆ
แล้วเวลาถึงจุดที่ต้องพูดคุยกับธนาคารเพื่อขอสินเชื่อ

เพราะอย่างน้อยธนาคารได้รู้จักเราแล้วนะครับ
ได้เห็นกระแสเงินสด ได้เห็นวิธีการรับจ่ายเงินการบริหารจัดการของเราแล้ว
การเรียนรู้เครื่องมือทางการเงินใหม่
ที่จะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ
เพื่อประโยชน์ในการลดต้นทุนและสร้างผลกำไรอย่างมั่นคงในอนาคต
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน